วันนี้เราตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุโขทัยนะฮะ
เหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่มีพ่อม่ายลูกสองนะครับ
ถูกเมียของเพื่อนเนี่ยใช้มีดแทงจนเสียชีวิต
โดยผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าผู้ตายบอกให้เอาเงินหนึ่งพันบาทมาใช้
ก็ไปหาที่บ้านพอไปหาที่บ้านกลับจะถูกข่มขืน
ก็เลยต้องป้องกันตัวนะครับก็ใช้มีดแทงเข้าไป
เขาก็เสียชีวิตแล้วตัวเองก็ไปมอบตัวกับตำรวจ
แต่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจแทงให้เขาตายแค่ป้องกันตัว
ตอนที่ออกมาก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงด้วยซ้ำนี่ฮะบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นบ้านที่มีใต้ถุนนะฮะที่บริเวณใต้ถุนบ้านของบ้านหลังนี้
ในตำบลหนองยับปล้องอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
เมื่อคืนวันที่สิบสองเมษายนนายอนุสรสุริยะลังกาอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกนางสาวพิมอายุยี่สิบเจ็ดปีใช้มีดแทงเข้าที่หน้าอก
นะฮะหน้าอกเนี่ยด้านซ้ายด้วยตัดคั่วหัวใจเสียชีวิต
นางสาวพิมนี้เขาจะมีลักษณะขาพิการออกขาเป๋หน่อย
เพราะว่าเคยประสบอุบัติเหตุนะฮะก็เลยพิการทางขานะครับ
นางสาวพิมให้การกับเจ้าหน้าที่ในคืนวันนั้นว่า
นายอนุสร โทรมาบอกให้เอาเงินหนึ่งพันบาทไปใช้คืน
มาถึงบ้านนายอนุสรประมาณสามทุ่ม
เพราะนายอนุสรบอกว่าถ้าไม่เอาเงินมาใช้คืนเนี่ย
เดี๋ยวจะไปบอกสามีเธอเรื่องเธอเอารถจักรยานยนต์
ไปเข้าไฟแนนซ์นะฮะเธอก็ต้องรีบมา
แต่พอมาถึงนายอนุสรได้ปิดไฟใต้ถุนบ้าน
แล้วพยายามจะข่มขืนเธอกระชากดึงตัวเธอ
เธอก็พยายามขัดขืนแล้วแต่สุดท้ายแล้วสู้ไม่ไหว
ก็เลยต้องใช้มีดที่พกติดตัวมาแทงเข้าไป
แล้วก็เดินทางไปสพบ้านด่านลานหอยทันที
เธอบอกกับผู้สื่อข่าวของเราเมื่อวานนี้นะฮะ

แล้วก็ด้ามเนี่ยก็หลุดออกมาแต่ตัวมีดเนี่ยยังปักคาอกเขาอยู่เนี่ย
เธอก็ไปบอกตำรวจบอกว่าเขาจะข่มขืน
ก็เลยแทงไปแต่ไม่รู้เขาเป็นยังไงบ้างทำไปเพื่อป้องกันตัว
ตำรวจมาตรวจสอบอ้าวเขาตายแล้วค่ะนี่ฮะ
ก็แจ้งข้อหาไว้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธ
นะซึ่งนางสาวพิมเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาหมด
อ่าตำรวจก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ล่าสุดศาลให้ประกันตัว นี่เป็นบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ตอนที่ตำรวจพาไปชี้จุด ชี้จุดทำแผนไปเมื่อวาน
หลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนวันก่อนนะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ ไปบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับเพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
สามีของนางสาวพิมเขาก็เชื่อตามที่เมียบอกนะ
ว่าเหตุการณ์มันต้องเป็นลักษณะแบบนี้แต่ทางฝั่งของญาติญาติผู้ตาย
ญาติของนายอนุสรเนี่ยเขาก็ยังคาใจว่า เอ๊ะเรื่องพันบาท
เงินพันบาทถึงขั้นจะฆ่ากันตายเลยเหรอ
มันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า แล้วถ้าจะคืนเงิน หนึ่งพัน บาท
ทำไมต้องมาคืนกลางดึกกลางดื่นอืมอ่า
แต่ทางฝั่งของผู้ต้องหาเขาบอกว่าก็เขาโทรบอกให้หนูเอาเงินมาคืน
ไปเข้าไฟแนนซ์ ทีมข่าวของเราได้คุย กับ ลูกน้องคนสนิทของผู้ตายนะฮะ
คือวันนี้ญาติญาติเขาก็จับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะนะ
อย่างลูกน้องคนสนิทของนายอนุสรชื่อนายวิรัติสุ่มเกตเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่านายอนุสร จะพยายามข่มขืนนางสาวพิม
หากไม่เอาเงินมาคืนเดี๋ยวจะไปฟ้องสามีเรื่องแอบเอารถจักรยานยนต์ไปเข้าไฟแนนซ์
ตามที่นางสาวพิมพ์อะไรบอกเนี่ยเขาบอกเขาไม่เชื่อ
เขาสงสัยว่าถ้ามันจะเป็นเรื่องเงินจริงนะ มันคงไม่ใช่แค่หนึ่งพันบาท
ตามที่นางสาวพิมอ้าง อาจจะต้องยืมกันมากกว่านั้น
แล้ว คงจะฆ่าเพื่อล้างหนี้มากกว่า เพราะเงินแค่หนึ่งพันบาทมันคงไม่ถึงต้องฆ่าแกล้งกัน
เงินจำนวนเท่านี้เนี่ยนายอนุสร คือให้หยิบยืมไปแล้วไม่ไม่เอาคืนยังได้เลยแค่พันบาทเนี่ยนะ
เพราะว่าปกตินายอนุสรเขาชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วเวลาใครมาขอยืมเงินเขาก็ให้อยู่ตลอด
อาจจะเป็นการฆ่าปิดปากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่คนสองคนนี้ มีความสัมพันธ์อะไรยังไงกันหรือเปล่า
ที่คนอื่นไม่รู้ ถึงจำเป็นต้องมาหานายอนุสรที่บ้านในคืนเกิดเหตุ
ตอน ค่ำมืดแล้วแล้วมาคนเดียวแล้วพกมีดมาด้วยนี่อันนี้ที่ลูกน้องของผู้ตายเขาตั้งข้อสังเกตนะครับ
ผมว่าไม่น่าใช่ครับเรื่องเงินพันสองพันผมว่าไม่น่าใช่ครับ
เพราะว่าพี่กรเขาให้มากกว่านั้นครับเพราะเงินพันสองพันเขาไม่เสียดายอยู่แล้วพี่ผมอะ
จริงครับ พยายามข่มขืน ว่าไม่น่าใช่เหมือนกันครับ เพราะว่า ผู้ต้องหาเนี่ยเหมือนก็แบบเตรียมการมาแล้วครับ ใช่ครับ
เตรียมมงเตรียมมีดอะไรอย่างนี้ครับเตรียมมาทุกอย่างหมดเลยครับ
นายอนุสรผู้ตายเขาชื่อเล่นชื่อกรนะฮะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนางสาวพิมนะครับ
จะได้ฟังข้อมูลเพิ่มเติมทั้งสองฝ่ายนะฮะอยู่จากบ้านหลังเกิดเหตุประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร
หลังจากทราบข่าวว่านางสาวพิมได้รับการประกันตัวในชั้นศาลแต่ไปถึงก็ไม่เจอนะฮะ
ก็ไม่มีใครอยู่ที่บ้านก็ติดต่อไปหาสามีของนางสาวพิม
เขาบอกว่าตอนนี้ภรรยาก็ไม่ได้อยู่กับเขาอยู่กับนายจ้างที่ไปช่วยประกันตัวออกมา
ซึ่งสารให้ประกันตัวแต่ให้ใส่กำไรอีเอ็มเพื่อคุมประพฤติคุมตัว
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องอยู่ในบริเวณของนายจ้างที่เขาช่วยประกันตัว
ตอนนี้ภรรยาก็สภาพจิตใจยังย่ำแย่อยู่แล้วก็ยังไม่พร้อมจะพูดคุยอะไรเพิ่มเติมด้วย
ที่ฝั่งของนายอนุสร ญาติญาติหรือว่าจะลูกน้อง
บอกว่าภรรยาของเขาเตรียมการไปเพื่อฆ่านายอนุสร
ต้องการจะปิดปากเรื่องเงินที่ยืมไป คงจะไม่ใช่แค่พันบาทแน่
นี่คือผู้ตายนะฮะนายอนุสร สามีของนางสาวพิมผู้ต้องหา
เขาบอกว่าที่ฝั่งลูกน้องเพื่อนหรือว่าญาติของนายอนุสร
เชื่อว่าต้องไม่ใช่แค่เงินหนึ่งพันบาทแล้วต้องมาถูกฆ่าปิดปาก
ไม่ใช่ว่านายอนุสรจะไปข่มขืนเขาอะไรหรอกเนี่ย
เขายืนยันว่าภรรยาของเขายืมเงินนายอนุสรไปแค่พันบาทจริง
ไม่ได้ยืมมากกว่านั้นตามที่ฝั่งญาติของนายอนุสรคิด
แล้วไม่ใช่การฆ่าล้างหนี้
เงินที่ภรรยาเขายืมไปก็เพื่อเอาไปจ่ายค่างวดรถจักรยานยนต์ที่แอบเอาไปเข้าไฟแนนซ์จริง
เหตุผลที่ภรรยาเขาเอารถจักรยานยนต์ไปเข้าไฟแนนซ์เพราะต้องการเอาเงินมาซื้อโทรศัพท์มือถือ
เนื่องจากโทรศัพท์มือถือมันพัง
เงินจำนวนนี้ ภรรยาเขายืมมาเมื่อมกราคมที่ผ่านมาโดยที่ตัวเขาไม่รู้
หลังจากนั้นเดือนมีนาคม ภรรยาของเขาประสบอุบัติเหตุจนขาเนี่ยเป๋ ต้องออกจากงาน
พอออกจากงานก็ไม่มีรายได้ พอไม่มีรายได้ นายอนุสรก็ทวงเงิน แล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่หาเงินมาคืน เดี๋ยวจะมาฟ้องเขาเรื่องแอบเอาจักรยานยนต์ไปเข้าไฟแนนซ์เอาไว้
นี่ฮะภรรยาเขาคืนนั้นก็เลยต้องรีบเอาเงินไปคืนตามที่นายอนุสรบอก
ส่วนเรื่องที่ว่าภรรยาของเขามีความสัมพันธ์อะไรกับนายอนุสรหรือเปล่า ไม่ใช่ว่านายอนุสรจะข่มขืนหรอกอย่างที่ทางฝั่งนายอนุสรบอกเนี่ย
สามีของผู้ต้องหาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะภรรยาของเขา ตอนที่ทำงานอยู่ทำงานเป็นเวลามีบันทึกเวลาเข้าออก ไม่มีเวลาที่ไหนจะไปหานายอนุสรณ์แน่
เพราะตอนเลิกงานต้องกลับบ้านพร้อมกับลูก เรื่องที่ภรรยาของเขาเคยฝากบอกญาติของนายอนุสรณ์ตอนที่ญาตินายอนุสรณ์ไปเจอที่ที่ทำงานแล้วก็บอกว่า ให้รีบมาขอโทษซะ หากไม่มาจะไม่คุยด้วยอีกเนี่ย
สามีของนางสาวพิมบอกว่าได้ถามภรรยาเรื่องนี้แล้วนะฮะ ภรรยาบอกว่า เป็นเรื่องที่นายอนุสรณ์ เคยมาพูดทะลึ่งใส่ลักษณะเชิงชู้สาวเอาไว้
ฝั่งนู้นเขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องเงินหนึ่งพันบาท
ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ยแต่ ผมว่าน่าจะใช่อะเพราะว่าเขาต้องเอาเงินมาจ่ายค่างวดรถรถเข้าไฟแนนซ์รถอะเพราะว่า เขายืมมาตั้งนานแล้วแล้วรถรถตอนที่รถล้มอะ

กลัวว่าจะมาบอกบอกทางทางคุณมากก็เลย

ก็เอาเป็นว่าทางนางสาวพิมผู้ต้องหาเนี่ยถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไปแล้วนะฮะ
เหตุจะเป็นยังไงก็ต้องไปว่ากันต่อในชั้นต่อไปแล้ว ครับ ค่ะ